เดี๋ยวนี้มันแอบไปเซอร์ไพรส์เขา

ไม่เคยบอกมุกเลย ว่าเอ๊ะ

เดี๋ยวแล้วแม่ทำงานอะไรหนู
แม่ทำงานเกี่ยวกับตัวเลขครับ

ลองถามถึงพ่อสิเผื่อจะตลกกว่าแม่
คือผมอาจจะนึกไม่ทัน ไอ้น้อง เออ ครับ

ทอด โอ้โหโชคเด็ดนี่มึงยิงไม่เลี้ยงเลยนะ ไอ้น้อง โอ้โห

ดู ดูพี่นี่ ดูพี่คนนี้ พ่อแม่อาชีพหาทุกคน

ทั้งพ่อทั้งแม่มันฮาหมดเลยนะ

อ้าวไอ้น้อง ดู พี่บอกเลย ครับ

ขายพวงมาลัยหรือขายเกียร์

ทำไมท้อไวอะ พ่ออยู่รอไปวันๆเอาโอ้โห
ว่าแต่ว่าเองมาเพื่ออะไร แม่แม่ให้มาซื้อแป้งครับ ครับ ไม่รู้ครับ อ๋อแค่นี้เอง แป้งอะไรอะ เฮ้ย แล้วแป้งแบบไหนอะ ไม่รู้ครับ แล้วไม่กลับไปถามแม่แล้วแม่ไปไหน แม่ไม่อยู่
ถูกครับผมนี่แป้งพับอันนี้ดีมากนะ
นี่นี่นี่เห็นไหมใช้ง่ายเห็น
ป่ะเออพกพาสะดวกไปไหนก็พกสบายพกง่าย
เน่เน่เน่เน่ อ่าอ่าอ่า สวยเลยครับ อ่า สวยเลยครับขอบคุณครับเอาอันนี้ก็ได้ครับ เนื้อแป้งดีราคาไม่แพง อะไรอะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไอ้น้องเขาดูการแต่งตัวเองแล้วเนี่ยคงจะเงินไม่เยอะอย่างแน่
ครับ ครับ ใช่ไหม เอางี้ของพี่ดีกว่า
นี่แป้งแคร์คลาสสิกหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมราคาไม่แพง
แล้วเนื้อแป้งของพี่นี่โอ้โหเนียนนุ่มไม่เชื่อดู
เป็นยังไงวะ สงสัย
พี่ ตูดมันรั่วเปล่าวะดูดิ
โอ้โฮ
ค่อยทาเด็กกันเดี๋ยวเด็กมันตามองไม่เห็น

ของน้าดีกว่านี่
ของน้าดีสุด แป้งข้าวโพดซุปเปอร์ไฟ ครับ โอ้

เฮ้ยนะ ไปหาหมอพี่เบิร์ดไปหาหมอเลย หน้าตกขาว ฮะ ทำไมอะ
พวกนี้เอาซะตาสว่าง

ลองท้าให้เด็กดูหน่อย ไม่ต้องท้าหรอกบ้าน ไหนไหนก็ไหน

พี่ถูกกว่า ของพี่ถูกกว่า จริงเหรอครับ โอ้ย ของร้านถูก
ถูกกว่า แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวครับนะนะครับ เดี๋ยวสรุปอันไหนถูกที่สุดครับนะครับ อันนี้ อันนี้ ถูกกว่า พี่บอกอันนี้ถูกสุดนะ ไม่ บอกไม่ถูกถูกยี่เลย เร็วเร็ว เร็วเร็ว เอ้าแล้วแป้งสามแบบนี้แป้งแบบไหนราคา ถูก ถูก ถูกที่สุด ราคา ถูกถูก อะชุบแป้งกันแล้วมาทอดทางนี้เลยค่ะ กะทิ

เอ้าแล้วนี่ไปเลอะอะไรมาคะเนี่ย มันแหละทาแป้ง
สมัครงานเลยได้ไหมคะ
ความฝันคืออยากเป็นตลกค่ะ
ผมว่าเป็นตลกมันต้องเริ่มจากการเป็นเมียตลกก่อนฮะ
เห็นว่ามีเมียหลายคนแล้วไม่ใช่เหรอคะ?
อย่าพูดเล่นบอลรุ่นนี้ต้องเบิด

เราก็นึกว่าจะห้ามรุ่นนี้ต้องเบิร์
อ่าอ่าอ่าก่อนจะไปไกลกว่านี้

และนี่คือแป้งแคร์คลาสสิกนะฮะ

ร้อยแปดสิบกรัมของผมราคาถูกครับ
ของน้าแป้งข้าวโพดซุปเปอร์ไฟ

เฮ้ยของผมครับยี่ห้อเคซี่ดอครับ

คือซื้อประจำแล้วก็เหมือนกับเคยเปรียบเทียบราคาอยู่
อันนี้น่าจะมา สี่สิบสาม บาท

คุณตัดสินใจว่าแป้งแคร์
คือแป้งที่ราคาถูกที่สุดหนึ่งในสาม

และเป๊กจะเฉลยอันที่สองนะคะ
แป้งข้าวโพดซุปเปอร์ไฟน้ำหนัก หนึ่งพัน กรัม อยู่ที่ราคา สี่สิบเก้า บาท

ยี่สิบเก้าแปดสิบเก้า หกสิบเก้า

เอาล่ะแป้งแคร์ ราคา ต้องถูกกว่าสี่สิบเก้าบาทเฮ้ยมั่นใจโอเค
และแป้งแคร์คลาสสิก หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม ราคาอยู่ที่
ราคาต้องถูกกว่า สี่สิบเก้า บาทค่ะ
ถูกแหละ ถูก

ดีใจ ดีใจ

ดีใจ ดีใจ

แล้ว เอาล่ะถ้าดีใจเป็นโอเปร่าขนาดนี้ค่ะ
รับไปแล้วค่ะตอนนี้มีเงินสะสม สี่พัน
บาท ตัวช่วยยังอยู่ค่ะคุณอุ้มคุณปุ้ยนะคะ
ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะ
มีมูลค่า แปดพัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
หน้าขาวมากเลยนะคอม อันนี้คืออะไรคะเนี่ย ครับผม นี่คือเนเจอร์
จุกนมซิลิโคนรุ่นสมายขนาดเล็กนะฮะ
ของน้า จุกดูดเล่นปลอดสาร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

นั่น ค่ะ ครับผมของผมเป็นจุกนมแบบ
นั่นแน่หันสู้ด้วย

ของผมนี่เป็นขวดนมนะฮะทรงกลมปลอดสาร

แม่อันไหนจะถูกที่สุดกันนะ

เป็นคำถามข้อที่สามของคุณอุ้มและคุณปุ้ยค่ะ
ข้อนี้มีมูลค่า แปดพัน บาท
ขอบคุณด้วยค่ะ
ครับผม แอบดูดกันมาบ้างยังคะเนี่ย

เครียดน่ะไม่มีลูกเลยเปลี่ยนเป็นอาหารหมาได้ไหมอะ
อันนี้เปลี่ยนให้ไม่ได้นะต้องเดาแล้วล่ะนะ
มีด้วยกันสามแบบนะคะเป็นผลิตภัณฑ์จุกนม

ไม่งั้นเราก็คือจะเอาคนที่มีลูกมาสักคนหนึ่งอะไรเงี้ย อ๋อ

ทั้งคู่ยังไม่มีลูกทั้งคู่เลยใช้

โอ้อันนี้ไม่ได้ถามไม่เป็นไรนะเอาล่ะตัวช่วยใช้อะไรไหม

ตัวช่วยที่เหลือนะคะตอบได้สองครั้ง

และนี่คือตัวช่วยสุดท้ายของคุณอุ้มคุณปุ้ยค่ะ
ตอบได้สองครั้งจะตอบอันไหนบ้าง

คือก็คิดว่าแค่สองอันนี้แหละ

เป๊กขออนุญาตเฉลยอันแรกก่อนนะคะ
จุกนมซิลิโคนแรกเกิดถึงสามเดือนสามชิ้น

และอันสุดท้ายที่ไม่ได้เลือกนะคะ

ทรงกลมพร้อมจุกนมขนาดเล็ก

ราคาต้องแพงกว่ายี่สิบเก้าบาท

นะคะ